ท่านเองก็มาแถลงออกว่ามันเป็นการจัดฉากเงี้ยพี่แพรรี่มอง
จัดฉากยังไงคะไปเล่นเก๊กสกีคือเขาบอกบทให้ท่านขึ้นอย่างนี้เหรอคะ

ถ้าท่านประเด็นก็คือประเด็นของหนูคือถ้าท่านดีจริงอะ
ใครจะทำลายท่านได้คะถ้าสมมติว่าภาพท่านคือ
ต่อหน้าท่านเป็นครูบาไก่ยังไงมีวัดปฏิบัติ งดงามยังไง
เบื้องหลังท่านเป็นอย่างนั้นใครจะไปแอบถ่ายได้อะคะ
ก็ถ่ายไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าท่านเบื้องหน้ากับเบื้องหลังท่าน

ครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะ
เออถ้าครูบาไก่เป็นเนรเป็นเป็นเด็กไปบวชเป็นเนรภาคฤดูร้อน

ก็แบบพระอาจารย์ก็พาไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกัน
หนูยังพอรับได้นะหนูก็เข้าใจว่าเอาเป็นเด็ก
ตรงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอม
เป็นครูบาแบบสุขตามธรรมชาติ
หรือเป็นครูบาแบบบ่มแก๊สให้มันสุก
ก็หนูเห็นว่ามันมันไม่จบสักทีนึง

ท่านไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำมัน
เป็นความเสียหายหรือท่านจะแสดงรับผิดความผิดรับผิดชอบยังไง
คณะสงฆ์จะมีแนวทางยังไงคณะสงฆ์ก็โยนว่า
เหมือนคณะสงฆ์พระธรรมยุทธ์อย่างเงี้ยของขอนแก่นก็เยอะมาก
ให้มันเป็นเรื่องของศาลให้สารตัดสินก่อนว่าผิดถูกยังไง

ทั้งที่บางภาพมันไม่จำเป็นต้องรอให้แบบ
ศาลมีมีคำพิพากษาอย่างภาพไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย

แต่หนูว่ามันต้องมีแนวทางอะไรบางอย่างได้แล้ว
แล้วตัวพระที่ท่านแบบมีพฤติกรรมแบบนั้นเอง
ท่านกลับมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ผิดอย่างเงี้ย
ว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราก็ต้องแบบออกมา

ในฐานะที่เราออกมาแล้วแล้วเรามองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเสียหาย

แล้วอย่างภาพเล่นน้ำตกเขาบอกว่า
ก็เล่นกับหลานๆจริงๆมันควรไหมคะเรื่องนี้
ฆราวาสบางทีที่ยังไม่แก้ผ้าเล่นน้ำตกขนาดนั้นเลย
หรือว่าบางโคนนี้แบบถอดอังสงอาสา
แต่ว่าอะหนูเข้าใจเรื่องประเด็นน้ำตกมันไม่ใช่เสียหายมากหรอก

ภาพที่แบบไปซ้อนท้าย ขี่เจ็ตสกีอะหนูว่าอันนั้นเกินไปแล้ว
หนูอยากให้ตั้งคำถามอะไม่ต้องใช้คำว่าหลอกก็ได้
หนูอยากให้ตั้งคำถามว่ากับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้น
กับสิ่งที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้มันย้อนแย้งกันขนาดไหนย้อนแย้งกันแค่ไหน
ซึ่งควรจะตั้งคำถามได้แล้วซึ่งบางคนก็ยังตั้งไม่ได้
คนก็ยังมองว่าเออถูกมารผจญอะไรอย่างนี้ท่านเป็นพระดี
ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปกลายเป็นว่าคนแบบเอาภาพออกมา
กลายเป็นมารศาสนาไปกลายเป็นคนไม่หวังดี
มันก็จะมีคนพุทธกลุ่มหนึ่งมองอย่างเงี้ยหนูก็ต้องออกมาค้านว่า
เฮ้ยการที่เขาเอาภาพเอาอะไรมาต่อให้มันจะมีผลประโยชน์กันหรือไม่มีอะ
แต่ถ้าภาพมันคือภาพจริงอะคุณจะไปบอกว่าเขาเป็นมารศาสนา
เขามุ่งทำร้าย เขาไม่หวังดีต่อศาสนาอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ที่หนูมาพูดหนูไม่ใช่เพราะว่าหนูจงใจหรือตั้งใจจะไปโจมตีพระรูปใดรูปหนึ่ง
ไม่ใช่แต่ว่าหนูเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนรวมเพราะตอนนี้หนูยังนับถือศาสนาพุทธอยู่
หนูก็ถือว่าหนูเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทหนูก็มีหน้าที่หนูไม่ใช่มีหน้าที่แค่แบบ
เอาเงินไปให้พระเอาของไปถวายแค่นั้นแล้วจบ
แต่หนูมีหน้าที่จะวิภาควิจารณ์ด้วยในกรณีที่พระทำตัวไม่เหมาะสม
ซึ่งชาวพุทธส่วนหนึ่งตัวนี้ไม่ทำหน้าที่นี้ก็คือทำหน้าที่แค่ในฐานะของทายกทายิกาอย่างเดียว
แต่ไม่ไม่ทำหน้าที่ของคนที่แบบ วิพากษ์วิจารณ์หรือแบบติติงบางเรื่องที่พระอาจจะทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสม
มันเป็นสิ่งที่เราทำได้นะครับเพราะเราทำด้วยความหวังดีเราไม่ได้แบบมุ่งร้าย